ฟอร์มของทีมชาติไทยในรายการอุ่นเครื่องทันเนียนครับที่เวียดนามนะครับ
สถิติที่ออกมาในช่วงหลังยิ่งเป็นบอลเยาวชนเนี่ยกลายเป็นว่าเราผูกปี
แพ้เวียดนามโดยเฉพาะในปีนี้ทุกชุดเนี่ยผลที่ออกมา
เรายังไม่สามารถเอาชนะเขาได้เลยนะครับ เป็นสี่เศร้ารายการพิเศษครับ
เตะที่เวียดนามซึ่งนัดสุดท้ายของรอบแรกแข่งแบบพบกันหมดนะครับแล้วจัดอันดับที่หนึ่งเจอที่สองแล้วก็ที่สามเจอที่สี่
ไทยต้องชนะนะครับหากต้องการจะเข้าชิงกับทางเวียดนามที่รู้ผลของตัวเองอยู่แล้วนะครับ
หลังจากที่ฟอร์มสองเกมก่อนอันนี้ชนะมารวดนะครับก็ประตูเดียวเกิดขึ้นนาทีที่สิบสี่ครับ
เป็นเวียดนามได้นะครับจากลูกช้าจ่อที่เสาสองก็จบเกมครับ
เวียดนามชนะไทย หนึ่งศูนย์ ทำให้ไทยนั้นได้ชิงอันดับสามกับทางเมียนมานะครับ
ที่เคยเจอกันมาแล้ววันที่สิบเอ็ดสิงหาคมครับ
แล้วก็น้อมรับผลที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ
ในเกมที่เริ่มต้นได้ไม่ดีนักแล้วก็เวลาที่เหลือเนี่ย
ทำรายได้มากนะครับ

ก็บอกว่าตอนนี้เหลือประมาณอีกหนึ่งเดือน
พยายามต้องทำตามเป้าหมายก็คือการผ่าน
ไปเล่นในรอบสุดท้ายของชิงแชมป์เอเชียให้ได้นะครับ
ส่วนทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยเนี่ยนะครับให้ดูสถิติกันหน่อย
ก็ยังไม่สามารถชนะเวียดนามได้เลยสักชุดในปีนี้นะครับ

ซับดอร์ก็คุมทัพเน้นเด็กสิบเก้าปีเจอเวียดนามสองครั้ง
รอบแรกแพ้ศูนย์หนึ่งแล้วก็รอบชิงแพ้ด้วยสกอร์เดียวกันนะครับไทยได้รองแชมป์ไป
ส่วนบอลชายซีเกมนะครับรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีที่เวียดนามรอบชิง

ฟุตบอลชายสิบเก้าปีชิงแชมป์อาเซียนที่อินโดนีเซียนะครับ

แล้วก็รอบชิงที่สามเสมอหนึ่งหนึ่งก่อนไทยแพ้ในการดวลจุดโทษก็จบด้วยอันดับที่สี่
แล้วก็ล่าสุดครับฟุตบอลสี่เศร้าธรรมเนียนครับ
ไทยก็แพ้เวียดนามศูนย์ต่อหนึ่งได้ชิงอันดับสามกับทางเมียนมา
ส่วนฟุตบอลอายุสิบหกปีอาเซียนนะครับในรอบรองชนะเลิศนะครับ
ไทยเจอเวียดนามวันนี้ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเดี๋ยวรอลุ้นว่าจะสามารถเอาชนะเวียดนามได้หรือไม่ครับ